เจ้าน้ำตาลแม่สุนัขนะคะพาลูกหกตัวเนี่ยหนีอากาศร้อน

ปรากฏว่าพลาดท่าลูกติดคาท่อระบายน้ำ
งานนี้ร้อนพี่กู้ภัยช่วยน้องหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะ ห้าแล้วเหรอค่ะอันนี้อันนี้สี่หกมันมีหกตัว โอ้ เดี๋ยวนะ

ตัวเลยเหรอหกตัวแล้วมัน

เจ้าน้ำตาลเนี่ยนะกำลังกุยดินด้วยความสัญชาติยาน

ใช่ค่ะมันกุยกุยกุยดินอย่างนี้มุดท่อระบายน้ำพยายามจะเข้าไปช่วยลูก
เพราะลูกติดอยู่ในท่อหกตัวแต่มันช่วยไม่ได้ไงคุณนึกออกไหม
จนกระทั่งเจ้าของเนี่ยไปตามกู้ภัยมามาช่วยกันทั้งขุดทั้งมุดท่ออยู่นานนะคะ
กว่าจะช่วยออกมาได้ครบทั้งหกตัว ใช่ค่ะ หกตัวนะ
กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินจังหวัดบุรีรำเขาได้รับแจ้ง
ขอความช่วยเหลือจากเจ้าของเนี่ยตามหาสุนัขหน่อยกับลูกสุนัขอีกหกตัว
หายไปจากบ้านเกรงว่าจะได้รับอันตราย
กู้ภัยมาเลยระดมกำลังค้นหาหากันอยู่สองชั่วโมงนะคุณ
หาหมากันอยู่สองชั่วโมง
แล้วไปพบกับเจ้าน้ำตาลพยายามมุดอยู่ในท่อระบายน้ำ
ทำท่าแบบก้มเงยอยู่อย่างนี้

ได้ยินเสียงลูกสุนัขร้องเป็นระยะระยะออกมา
กู้ภัยก็เลยใช้จอบเนี่ยเปิดปากหลุมก่อนนะคะ
ละมุดอะคุณดูคุณพี่เขาดิ

และเอามือเนี่ยล้วงอุ้มลูกสุนัขออกมาจากท่อทีละตัวทีละตัวนะ
จนครบทั้งหมดหกตัวค่ะ
ลูกสุนัขเพศผู้สี่เพศเมียอีกสอง

เจ้าของสุนัขบอกว่าเจ้าน้ำตาลเพิ่งคลอดลูกประมาณหนึ่งอาทิตย์
แล้วมันคาบลูกมันไปซ่อนไงฮะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่เอาลูกไปซ่อน
แต่คราวนี้ไม่รู้ไปซ่อนที่ไหนหายังไงก็หาไม่เจอ
แจ้งให้พี่กู้ภัยมาตามหาพี่กู้ภัยเดินหาหมาเนี่ยสองชั่วโมง

ขอบคุณพี่กู้ภัยนะ
เขาไม่ละความพยายามอากาศก็ร้อนเดินตามหาหมา
ชั่วโมงอะคุณ สุดยอดเลยอะคุณวรบดินทร์รุ่งโรจน์ชัยกุลหัวหน้ากู้ภัยสยามรวมใจปู่อินเนี่ย
เขาบอกว่าคาดว่าเจ้าน้ำตาลต้องการจะพาลูกไปหลบร้อน
เพื่อนคือตอนนี้อากาศมันร้อนจัดไงก็เลยเอาไปซ่อนในท่อระบายน้ำ
ซึ่งอันตรายมากเพราะถ้าเกิดฝนตกลงมาแล้วน้ำมันไหลเข้าไปในท่อ
โอ้โหท่วมนะ จมน้ำตายได้เลยนะ ตายนะคะ
โชคดีมากเลยอะที่เจ้าหน้าที่เขามาพบมาช่วยเอาไว้ได้ทันนะคะ
น่ารักน่าเอ็นดูหกตัว น่ารักนะ

ทำไมไม่เริ่มต้นที่หนึ่งตัวสองตัว คุณมาถึงเริ่มต้นด้วยเหมาหมดเลยหกตัว

เอาไปอยู่ด้วยกันไง
ก็น่ารักดี เดี๋ยวรอซื้อบ้านหลังใหญ่ก่อนนะ